คุณผู้ชมคะตามต่อกันจริงค้นหากันมาตั้งแต่เมื่อเย็นเมื่อวานนี้
เรื่องที่มีน้องอายุ สิบหก ปี นักเรียนหญิงที่ไปออกไปเรียนพิเศษ
แล้วก็มาเล่นน้ำกับเพื่อนที่บริเวณหาดแสงจันทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ค้นหากันเมื่อวานนี้น้องถูกคลื่นซัดจมหายไป
สุดท้ายในช่วงเช้าวันนี้เจอร่างของน้องแล้วนะคะ
ดูนาทีตอนช่วยเหลือคุณแม่เนี่ยร้องไห้จะเป็นลมเลยค่ะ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

แม่บอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม คือแม่บอกว่าเมื่อคืนน่ะมันแปลกนะ หาน้องไม่เจอ แต่กลายเป็นว่าทำไมอะตรงบริเวณบ้านมันถึงมีลักษณะเหมือนมีคนน่ะลักษณะตัวเปียก แล้วเดินย่ำเท้าเข้ามา มันมีลักษณะเหมือนรอยเท้าเปียกน้ำที่สำคัญมีทรายเกลื่อนอยู่ในบ้าน แม่ก็เลยงงว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ก็เลยเชื่อแบบนี้ว่าอาจจะเป็นวิญญาณของลูกสาวหรือเปล่าที่กลับไปที่บ้านนะคะ ป้าของน้องเนี่ยนางเล็กบอกว่ารอยเท้าเนี่ย ไปถึงหน้าห้อง นอนของ น้องเลยนะคะ คนใน บ้านเนี่ยตกใจก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ก็ยังมีความเชื่อว่า วิญญาณของน้อง น่าจะกลับมาค่ะ หนูอยากเห็นหลานอยาก ให้หลาน กลับบ้าน แค่เห็น มาเลี้ยง มาตั้งแต่ เล็กเลย
มือนกันนะคะไอ้พวกเนี้ยแต่หนูอยากคือให้หลานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ แต่ตัวหนูอะหนูก็คิดว่าหลานคงจะกลับมาบ้านคงจะหนาวหรืออะไรเปล่าไม่รู้อะเพราะน้ำมันนองหมดเลยอะ น้ำทั้งทรายทรายละเอียดเลยอะ เชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของหลานที่จมน้ำ คงคงอยากอยากกลับบ้านคงอาจจะหนาวอะไรเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อยากจะเจออยากเจออยากเห็นหลาน
ทุกคนเสียใจกันหมดนะคะไม่คิดว่าจะมาสูญเสียน้องไปแบบนี้นะคะ
ทางด้านของพ่อค้าที่อยู่แถวนั้นนะคุณ
คุณสุรศักดิ์เขาก็บอกนะว่าเหตุการณ์นี้เขามองเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยแหละ
ว่ามันเป็นเรื่องของการตัวตายตัวแทนหรือเปล่าเพราะอะไร
เพราะจริงน้องกลุ่มนี้ขึ้นมาจากบนหาดแล้วทีนึงด้วยนะ
ก็มีการเตือนไปว่าเอ๊ะคลื่นลมมันแรงอย่าลงไปเล่นเลยลูก
แต่กลายเป็นว่าก็ยังลงไปเล่นกันอยู่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือสักช่วงประมาณสาย
โมงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่แม่เนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนาะ
ทำพิธีจุดทูปแล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้พบร่างน้องค่ะ
พบแล้วคลื่นเนี่ยซัดเนี่ยร่างของน้องไปติดอยู่ตรงบริเวณซอกหิน
ลักษณะนะคุณขออภัยนะคะคือขาข้างหนึ่ง เหมือนมันติดอยู่ในซอก
มีขาข้างหนึ่งกายติดอยู่ในซอกตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วตรงนี้มันเป็นหินเขื่อนกันคลื่นห่างจากจุดที่น้องจมหายนะไม่กี่เมตรเท่านั้นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนำร่างออกมาจากบริเวณซอกหิน
ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีนำร่างขึ้นฝั่งได้สำเร็จนะคะ
แม่ก็ดูอยู่ตรงนั้นอย่างที่บอกคือไร้ปริหารแบบนี้
จริงตอนแม่ตอนแรกแม่ก็ยังมีความหวัง
สุดท้ายเจอแบบนี้ร้องไห้แทบเป็นลมเลยมีคนต้องเข้าไปช่วยนะคะ
ก็มีการนำร่างของน้องส่งโรงพยาบาลระยองชนสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ร่างของน้องให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ